มาที่อีกหนึ่งเหตุการณ์พาไปดูลูกแมว

แต่ว่าโชคดีที่พลเมืองย่านนั้นเห็นทัน
ค่อยๆช่วยออกมาจะเป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
โอ้ยนี่ได้เนี่ย โอ้ย โอ้ย

ใกล้ละใกล้ละก็ใกล้ละ หมุนหมุน

เย่หูแข้งแล้วเว้ย หูแข้งแล้ว
เย้ เย้ รอดตายแล้วมึง
โอ้โหแบบเล็กมาก

คือเห็นแล้วปกติปลากระป๋องพวกนี้เวลาเปิดมันค่อนข้างคมเหมือนกันใช่ไหม

เขาดึงที่คอนะคะเหมือนแบบเวลาแม่คาบลูก
ตอนหูหลุดออกมาได้ข้างนึงนี่แบบโล่งใจเลยเหมือนกันนะ

เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันต่อพักครู่เดียวค่ะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เหมือนอย่างที่พี่มิวบอกไป

ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จับตรงคอนะคะ
ค่อยดึงแล้วก็ขยับทีละนิดอย่างเบามือ
หนุ่มคนนี้ก็เป็นพลเมืองดีที่มีความรู้พอดีนะคะ
เพราะว่าถ้าพลาดไปเนี่ยลูกแมวอาจจะถูกปากกระป๋อง

ใช่ บาดจนบาดเจ็บได้นะคะ ขอบกระป๋องอะ

แล้วก็ช่วงท้ายชายหนุ่มก็ช่วยดึงหัวแมว
ออกจากกระป๋องได้สำเร็จนะคะ
คลิปนี้โพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันพุธ
ที่ผ่านมาบริเวณถนนหน้าโรงเรียน
บ้านปงตำอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

เล่าว่าชายพลเมืองดีขี่รถผ่านมาเจอแมว

คาดว่าถ้ามาช้ากว่านี้อีกสักนาที

โอ้โหนอกจากจะหัวติดแล้วยัง
เสี่ยงต่อการถูกรถทับด้วยถือว่าโชคดีนะเนี่ย

ซึ่งผู้คนที่ได้ชมคลิปเนี่ยก็ชื่นชมในความมีน้ำใจ
แล้วก็ความใจเย็นของชายหนุ่มคนนี้นะคะ
ขณะที่บางส่วนก็ตำหนิผู้ที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง
จนทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์ค่ะ
ยังไงก็ตามคนส่วนใหญ่ก็มองว่าลูกแมวเนี่ยคงจะหิว

ไม่งั้นอาจถูกรถทับหรือไม่ก็ขาดอากาศหายใจตายได้นะคะ
ชอบคอมเมนต์เมื่อสักครู่ที่บอกว่าเนี่ยพระเอกของแมว

เมื่อสักครู่นี้มีข้อความส่งมาทางไลน์

ยังไม่ถึงวัน ผลนะเนี่ยบอกล่วงหน้าไว้

ก็เดือนหน้าไงคะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนอย่างนี้
ก็ไหนชงมาเรื่องแบบเกิดพอดี
แต่วันนี้เนี่ยข้อความสนุกนะคะที่ส่งมาเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ

สามีป้าทานชามละ๑สลึงพุทธศักราช๒๕๖๒
โอ๊ย มีหลายราคามาก หู

เมื่อกี้มีคุณ ผู้ชมบอกว่า สาม บาทแถมกระเทียมเจียว หนึ่งสลึง
อันนี้ชนะแล้วอันนี้ อันนี้หนึ่งสลึงชนะแล้ว หนึ่งสลึง

ว้าว นะคะ รู้สึก